ที่คุณเสกเขาไปยิงปืนขึ้นฟ้า
ในงาน สองร้อยห้าสิบ ปีนะครับที่นครศรีธรรมราช ใช่ค่ะ
ยิงไปสิบนัดนะครับก็ปรากฏว่า
กลายเป็นว่าถูกบุกจับกลุ่ม

แต่ก็ต้องไปถูกจับไปพื้นที่อีกอยู่ดี
ใช่ค่ะเพราะว่าคดีนี้แบ่งในสองพื้นที่ด้วยกัน
พื้นที่แรกก็คือที่มีนบุรีที่บ้านพัก
ก็คือเป็นคดีเกี่ยวกับเรื่องของการครอบครองปืน

ที่คุณเสกโลโซไปยิงปืนขึ้นฟ้า
ก็คือที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

เนื่องในโอกาสครบรอบ สองร้อยห้าสิบ ปี
สมเด็จพระเจ้าตักศิลปนะในงานของวัดเขานะครับ
สำหรับเรื่องที่ต้องรออยู่ในตอนนี้
เรื่องแรกก็คือการตรวจปัสสาวะ
ซึ่งเบื้องต้นพบว่าเป็นสีม่วง
คุณเสกเขาก็บอกว่าเกิดจากการที่ตัวเองทานยานอนหลับ

อีกหนึ่งเรื่องวันนี้คุณเสกจะขึ้นศาล
ที่นครศรีธรรมราชในคดียิงปืนขึ้นฟ้า
ก็ต้องมาลุ้นกันว่าทางศาลจะพิจารณาอย่างไร

ซึ่งทางครอบครัวเตรียมเงินไปเหมือนกันนะ
แต่ต้องดูว่าจะพิจารณาให้หรือเปล่า
หลังจากได้รับประกันตัวแล้ว
จากอีกหนึ่งคดีก็คือคดีอาวุธปืน
ขัดขืนการจับกลุ่มที่บ้านพักในกรุงเทพ

อายัดตัวในเสกสรรสุขพิมายหรือว่าเสกโลโซ

มีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
ยิงปืนในเมืองหมู่บ้าน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดเขาขุนพนม
ตำบลพรมโลกอำเภอพรมคีรี

คดีนี้ก็สพพรมคีรีเขาดูแลนะ

คุณเสกเดินทางมาถึงกองบังคับการ

พร้อมกับทนายความและอีฟแม็กซิม

เขาบอกว่าคุณเสกอารมณ์ก็ปกติดีนะคะ
ยิ้มแย้มจำใสพูดคุย
กล่าวทักทายกับผู้สื่อข่าวที่มารอทำข่าว
ไม่ได้เครียดไม่รู้สึกกังวลอะไร
ก่อนที่จะถูกควบคุมตัวเข้าห้องสอบสวน
โดยมีการไปพบพลตำรวจตรีวัญชัยเอกพรพิษ
ซึ่งมาสอบปากคำด้วยตัวเองด้วย
ซึ่งในการเข้าพบก็คือมีการนำพวงมาลัย

ใช่ก็คือพลตำรวจตรีวัญชัยเอกพรพิษด้วย
เพราะว่ามีการกล่าวท้าทายด้วยในวันที่เกิดเหตุ
ในเรื่องของการสืบสวนสอบสวนเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นคุณเสกรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา

เพราะว่าปรากฏในคลิปค่อนข้างชัด

เพราะว่าเคยบนเอาไว้อยากจะมีลูกชาย
ก็เลยเป็นการยิงแก้บนยิงสลุด
สะดุดีต่อหน้าศาลสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช
ในคืนวันที่ ยี่สิบแปด ต่อวันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะคะ
พร้อมกับกล่าวขอโทษพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชทุกคนด้วย

หลังจากที่ออกมาจากห้องสอบสวนแล้วนะคะ
จากนั้นทนายความของคุณเสก
ช่อพวงมาลัยมาให้เสก
เพื่อมาขอขมาต่อพลตำรวจตรีวัญชัยเอกพรพิษ

ผู้บังคับการตำรวจภูทรนครศรีธรรมราช
และตำรวจนครศรีธรรมราชที่ได้กระทำผิด
พูดในคลิปก็คือในเชิงท้าทาย
ซึ่งทางผู้บังคับการตำรวจภูทรนครศรีธรรมราช

แล้วก็รับปากจะดำเนินคดีตามกฎหมายแบบตรงไปตรงมา

ผู้บังคับการตำรวจภูทรนครศรีธรรมราช

บอกว่าตอนนี้ยึดปืนที่ใช้ก่อเหตุมาได้แล้ว
อยู่ในความครอบครองของนายทวีวัฒน์พระหุพฤกษ

โดยเจ้าหน้าที่เองออกหมายเรียกมารับทราบข้อกล่าวหานะคะ
ในพรบความผิดเกี่ยวกับพรบออาวุธปืน
และจะนำตัวไปฝากขังพร้อมกับเสกในช่วงเช้าของวันนี้ด้วยค่ะ

มาดูอาการของคุณเสกโลโซกันบ้างนะครับ
หลังจากที่ถูกควบคุมตัวที่ห้องควบคุมของสนคณะยาวตลอดทั้งคืนก่อน

เจ้าตัวก็ไม่ได้ทานยาอะไรไม่ได้ร้องขออะไรเป็นพิเศษ
แล้วก็การควบคุมตัวจากกรุงเทพมายังจังหวัดนครศรีธรรมราชนั้น

ยังคงยิ้มแย้มพูดคุยกับตำรวจอย่างเป็นกันเอง

เมื่อตำรวจสอบถามอยากรับประทานอะไรไหมครับพี่เสกครับ
ตอนแรกเสกก็ตอบปฏิเสธบอกว่าไม่หิวขอแค่น้ำดื่ม
น้ำตามปั๊มน้ำมันเป็นบางจุดเท่านั้นเอง
ต่อมาตำรวจก็จัดเข้ากล่องให้ทานบนรถละกันนะฮะ
หลังจากนั้นเสกก็นอนหลับบนรถมาตลอดทาง
จนกระทั่งถึงที่
สถานีตำรวจที่ไหนนะพรมคีรีนะครับแล้วก็ไปสอบปากคำ
กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะ
ใช่ค่ะก็ใช้ระยะเวลาในการเดินทางนานเหมือนกัน
เพราะว่านั่งรถตู้มานะคะจากกรุงเทพมาถึงนครศรีธรรมราช
ขณะที่แฟนสาวเนี่ยนะคะก็คือนางสาวอภิษยาพัฒนวรทรัพย์

ก็ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย
ส่วนตัวเตรียมเงินมาประกันตัวเสกประมาณหนึ่งแสนบาท

จากนั้นพนักงานสอบสวนเริ่มมีการสอบปากคำเสกโลโซ

แจ้งข้อกล่าวหาตามหมายจับนะคะในเสก
จากนั้นควบคุมตัวไปขังที่สพพรมครีรี
และเช้าวันนี้จะนำตัวไปฝากขัง
เพราะเมื่อคืนนี้คัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวนนะ
ตอนนั้นถูกประกันตัวมาแวบเดียว

ได้รับการประกันตัวแสนห้าหมื่นบาทแป๊บเดียว

นะฮะ ครับ ใช่ค่ะ เอาฟังเสียงคุณเสกหน่อยค่ะ คุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ครับ จะชี้แจงอะไรกับ ตอนนี้เรียบร้อยดีแล้วครับ ต้องขอบคุณทั้ง ต้องขอบคุณ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ขอบคุณผบตรขอบคุณพี่กู๊ดขอบคุณ ที่นี่ด้วยนะครับตำรวจที่นี่ด้วย ขอบคุณพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ Happy New Year ครับ เสกรับสารภาพทั้งหมดไหมคะ
ข่าวดังข้ามปีเลยนะครับพี่ครับ
ก็นี่แหละฮะเป็นเรื่องของคดีการยิงปืนขึ้นฟ้า
ที่สพพรมคีรีเป็นเจ้าของคดีนะครับ
ส่วนที่สนคณะยาวในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

กับการที่คุณเสกขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่

พันธุ์ตำรวจเอกสิงห์สิงห์เดชภูมิกับการตำรวจนครบาลคันนายาวบอกว่า
ช่วงสายวันนี้ครับจะมีการแถลงผลการตรวจปัสสาวะของเสก
ซึ่งพนักงานสอบสวนได้ส่งหลักฐานไปให้แพทย์โรงพยาบาลตำรวจ

ทางนี้ไม่ได้มีการแสดงหลักฐานกับพนักงานสอบสวนว่ากินยาชนิดใดเข้าไปนะครับ

บอกว่าการที่ผลปัสสาวะเป็นสีม่วง

คือหนึ่งเสพสารเสพติด
หรือสองกินยานอนหลับ
รอผลเดี๋ยววันนี้ผลออกมาก็จะได้รับทราบว่า
เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดหรือไม่